เรื่องที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันมากเลยในโลกออนไลน์นะคะหลังจากที่มีคลิป
คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเอาแล้วมาได้ยังไง
วันนี้เนี่ยนะคะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติออกมายอมรับบอกว่า
ข้อสอบในสิบภาคห้าเนี่ยรั่วจริงนะคะ
ก่อนหลังจากนั้นเนี่ยมันมีการหลุดออกไปแล้วมีการเฉลย

ล่าสุดได้มีการสั่งดำเนินคดีข้อหานักอ้างยี่ซ่องโจรคุณผู้ชมค่ะ
สำหรับผู้ร่วมขบวนการทั้งหมดจะเจอข้อหานี้นะคะ
นี่คือคลิปวีดีโอที่รวบรวมข้อมูลการเฉลยโจทย์นะคะ
แล้วก็ระบุว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน
มีการนำออกมาเปิดเผยผ่านสื่อสังคมออนไลน์
หลังจากมีกระแสข่าวว่าเป็นโจทย์คำถามในข้อสอบในสิบตำรวจ
ขณะเดียวกันยังมีหลักฐานเป็นโทรศัพท์มือถือที่บันทึกภาพโจทย์เหล่านี้นะคะ
แล้วก็เปิดออกมาผ่านหน้าจอโทรศัพท์
ประเด็นที่เกิดขึ้นทำให้เกิดการแฉว่า
ในการสอบในสิบตำรวจ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พื้นที่ภาค ห้า
แล้วก็มีคนเอาข้อมูลนี้เซฟใส่มือถือเอาไปเข้าห้องสอบนะคะ
ล่าสุดพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติออกมายอมรับค่ะ
ว่าการสอบนั้นเนี่ยพบการทุจริตจริงเป็นการสอบในสิบ
สังกัดตำรวจภูทรภาคห้าซึ่งรูปแบบการทุจริตคล้ายกับการสอบของภาคเก้า
เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา ส่วนการทุจริตตอนนี้กำลังสอบสวนอยู่ค่ะ ฮะ
ตำรวจที่มีหน้าที่ดูแลเบิกข้อสอบกับกลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้องนะคะ
คาดว่าข้อมูลน่าจะหลุดช่วงก่อนวันสอบแล้วก็ส่งต่อไปให้คนเฉลยข้อสอบค่ะ
คือได้ข้อสอบไปก่อนแล้วก็ไปเอาไปเฉลยก่อน
แล้วก็อาจจะซุกซ่อนแอบเข้าไปนะครับในการที่เข้าไปใช้ในห้องสอบ
อันนี้ผมจะไม่ทราบชัดเจนนะแต่ว่าเท่าที่รับรายงานเบื้องต้นก็คือ
อาจจะมีการหลุดจากห้องเก็บข้อสอบแล้วเอาข้อสอบไปได้ก่อนแล้วก็ไปเฉลยก่อน
แล้วก็รีบไปกระจายไปสู่ผู้ที่เป็นเครือข่ายที่ตัวเองวางแผนไว้นะฮะ
อันนี้เป็นเครือข่ายก็ต้องมีเครือข่ายทั้งคนที่เก่งที่สามารถเฉลยข้อสอบด้วยนะฮะ
มันต้องมีทั้งคนที่เกี่ยวข้องหลายส่วนนะครับ
ส่วนการดำเนินคดีแก๊งทุจริตข้อสอบเนี่ยนะคะ
ทางผบตรบอกว่าเอาผิดหนักเลยค่ะฐานอ้างยี่ซ่องโจรลักทรัพย์สินทางราชการ
และมีคดีอาญาและก็เอาผิดทางวินัยด้วยนะคะ
ทางด้านเพจเตรียมสอบในสิบตำรวจเนี่ยบอกว่าเรื่องนี้เกิดจากเจ๊คนหนึ่งค่ะ
ตัวย่อเอ็มเอาคะแนนมาเปิดเผยเพราะอยากแสดงให้เห็นว่าอาเป็นคนวงใน
จนกระทั่งมีคนตั้งข้อสังเกตว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังเป็นผู้หญิงค่ะ
เรื่องนี้เดี๋ยวก็คงต้องฝากฝีมือตำรวจค่ะดูว่าเป็นฝีมือใคร
อันนี้ถือว่าล้วงคองูเห่าได้ไหมคะนะคะเพราะนี่คือการสอบตำรวจเลยนะคะ